ดูคดีคุณแตงโมกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวันนี้คุณแม่พนิดาค่ะ
ก็ไปกับนายอัจฉริยะนะคะ ไปยื่นหนังสือค่ะถึงอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
เป็นการไปยื่นขอให้ตรวจสอบคราบเลือดบนสปีดโบ๊ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยนะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับแม่พนิดา
เข้ายื่นขอความเป็นธรรมถึงอธิบดีอายการภาคหนึ่งขอให้มีการตรวจสอบ
เพิ่มเติม แปด ประเด็นด้วยกันนะคะกับอัยการสูงสุด
แล้วก็มีคลิปหลักฐานให้กับอธิบดีอัยการภาคหนึ่งไปประกอบสำนวนเพิ่มด้วยค่ะ
ที่พบคราบเลือดบริเวณเบาะด้านขวาของหัวเรือนะคะ
ร้องขอให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรืออีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงพยานหลักฐานใหม่ในคดีบางประเด็น
ซึ่งถ้าหากมีความโปร่งใสจริงจะต้องตรวจสอบได้
และไม่ขอกำหนดระยะเวลาในการดำเนินคดี
เพราะว่าอาจเลื่อนการสั่งฟ้องออกไปจากเดิมวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
กว่าจะครบกำหนดสั่งฟ้องได้
โดยส่วนตัวแล้วเชื่อมั่นในอายการภาคหนึ่ง
ว่ามีความตรงไปตรงมาจึงจะให้เวลาพิจารณาเต็มที่ค่ะ

สองนี่แหละการตรวจคราบเลือดบนเรือ
คือถ้าหากมีการมีความโปร่งใสจริง มันต้องตรวจได้
ถึงแม้จะมีการตรวจครั้งหนึ่งแต่มันยังมีเหตุสงสัย
ที่ประชาชนทั้งประเทศเขายังคาใจอยู่
ว่าเรือลำนี้ทำไมมันสะอาดสะอาดมาก
โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาเรือของกลางเนี่ย
ไปจำลองเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
จนกว่าว่าผลทางการตรวจหลักฐานตามนิติวิทยาศาสตร์เสร็จสิ้นแล้ว

นะครับแต่นี่เอาไปจำลองจำลองจนเละเทะหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการถอดใบพัดเรือหรืออะไรต่างเหล่านี้
มันมีเหตุพิรุษข้อสงสัยมากมายกับเรือลำนี้
จากนั้นก็เข้าพบพันธุ์ตำรวจโทเชน
กาญจนาปัตย์รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอเอกสารผลการชนสูตรสถานที่เกิดเหตุที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ซึ่งรองภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่สถาบันได้ไปชนสูตรเบื้องต้น
แต่เนื่องจากร่างของแตงโมถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
จึงเป็นหน่วยงานที่ออกเอกสารรับรองการเสียชีวิต
ทำให้ทางนี้จะไม่มีเอกสารรับรองดังกล่าว
ส่วนการตรวจสถานที่เกิดเหตุเป็นไปตามที่พนักงานสอบสวนร้องขอ
ตามกฎหมายจึงให้ได้เฉพาะพนักงานสอบสวนเท่านั้น
อาจริยะบอกว่าที่ต้องขอผลการชนสูตรสถานที่เกิดเหตุ
เพราะเป็นสาระสำคัญที่จะบอกได้นะคะก็คือหนึ่งบอกได้ว่าแตงโมเสียชีวิตมาแล้วกี่ชั่วโมง
ก็คือแตงโมเลือดตกที่ไหนถ้าตกแผ่นหลังแสดงว่านอนหงายหลังเสียชีวิต
แต่ถ้าเลือดตกด้านหน้าเท่ากับนอนคว่ำเสียชีวิต
และสามก็คือว่าต้องดูว่ามีแบบบาดแผลอะไรบ้าง
ซึ่งการแถลงผลชนสูตรบาดแผลของโรงพยาบาลตำรวจกับกระทรวงยุติธรรมนั้นไม่ตรงกันค่ะครับ
ซึ่งนางพนิดาคุณแม่เนี่ยนะคะเปิดเผยบอกว่ายังไม่เคยเห็นเอกสารดังกล่าว
ในงานไว้อะไรของแตงโมเนี่ยมีญาติเอาภาพมาให้ดูจึงคิดว่าไม่ใช่การตกน้ำตายธรรมดาค่ะ
ก็ติดต่อให้คุณหญิงพรทิพย์นะคะช่วยตรวจสอบรอบสองถึงรู้ว่ามีแผลเต็มไปหมด
และที่ผ่านมาทนายคนเดิมไม่ได้สนใจที่จะหาหลักฐานเรื่องฆาตกรรมได้รับแต่คำตอบว่าไม่ต้องไปหา
แต่คุณแม่บอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องตามหาความจริงเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกค่ะ คุณแม่ดีใจที่มีทีมนะคะ
นำโดยสสเต้เนี่ย พี่อัจฉริยะแล้วก็มีที่ปรึกษาที่มีคุณวุฒิสูงแล้วก็มีทนายเก่งๆหลายคนคุณแม่ดีใจดีใจแล้วก็ คุณแม่ก็สู้เต็มที่เหมือนกันเมื่อก่อนนี้คุณแม่ก็ลักษณะ แบบโลนลี่เนาะ บอกตรงๆเลยว่าโลนลี่จริงๆเพราะว่า ท่านเดย์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณแม่เลย
ตอนนี้ รูปการของน้องโมเนี่ยเป็นเรื่องฆาตกรรมแล้วนะคุณไปหา หลักฐานอะไรที่มันเป็นเรื่องฆาตกรรมบ้างสิ
คุณแม่พูดอย่างนี้จริงเลยด้วยความสัตย์จริงเลยเขาว่ามันไม่มีหลักฐานมันไม่ใช่ ไม่ต้องหา
คุณแม่ครับคุณแม่รู้สึกเสียดายเวลารู้สึกเสียใจไหมที่ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสให้ทนายเดชาเข้ามาร่วมทำคดีนี้
เสียดายและเสียใจมาก นี่แหละฮะเป็นความคืบหน้านะครับคดีของคุณแตงโมนะครับ